ไหนพูดถึงทุเรียนแล้วพูดถึงข่าวดีของทุเรียนกันหน่อยดีกว่า

ถ้าใครชอบกินทุเรียนจะมีเสียงบ่นอิดออดมาบ้างแหละว่า
ทุเรียนที่เราได้กินเนี่ยคุณภาพไม่ดีเท่าที่ส่งออก
อาจจะไม่ใช่ที่อร่อยที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
แต่ว่าตอนนี้มีข่าวดียิ้มออกแล้วนะคะเพราะว่า
สถาบันทุเรียนจังหวัดจันทบุรีเขามีการรวมกลุ่มเกษตรกร
แล้วก็ส่งให้คนไทยด้วยกันเองนี่แหละได้รับประทานกัน
แต่ว่าแน่นอนความอร่อยย่อมมาด้วยราคาที่สูง
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาทค่ะ
หน้าตาเป็นแบบไหนติดตามคุณอัญชลีสิริมั่วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทุเรียนหมอนทองจังหวัดจันทบุรีเนื้อเหลืองทองรสชาติหวานอร่อย
มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับจากตลาดทั้งในและต่างประเทศ
โดยเฉพาะประเทศจีนที่ต้องการสูงมาก
ส่งผลให้ราคาทุเรียนหน้าสวนปีนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า บาท
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท
ที่ผ่านมาชาวสวนมักขายทุเรียนให้กับโรงคัดแยกผลไม้
หรือลงเพื่อคัดเกรดผลไม้ระดับพรีเมียม
ส่งออกไปยังประเทศจีนและยุโรปทั้งหมด
ทำให้คนไทยมีโอกาสได้บริโภคเพียงทุเรียนเกรดรองเท่านั้น
ด้วยการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอินทรีย์
ผลผลิตที่ดีที่สุดมาจัดสรรลงกล่องเพื่อขายในประเทศ
ที่ผ่านมาในอดีตก็คือผู้บริโภคในประเทศเองก็มีปัญหาว่า
จะเรียกว่าซื้อของมาแล้วไม่แน่ใจว่าจะได้กินของดีถูกไหม
เราก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาเรียกว่าโครงการทุเรียนพรีเมียมส่งถึงบ้าน
ลักษณะก็คือเราจะคัดทุเรียนดีที่มีคุณภาพจริง
ในราคาที่ไม่ได้แพงเวอร์จนกระทั่งทำให้รู้สึกว่ามันแพงเกินไป
กล่องบรรจุทุเรียนออกแบบมาเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่ง
ข้างกล่องมีรายละเอียดบอกที่มาของผลผลิตว่าเป็นทุเรียนจากสวนใด
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ราคาขายทุเรียนหนึ่งกล่องขนาด สี่ กิโลกรัม ขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อกล่อง

ถ้าคิดว่าซื้อทุเรียนที่มีการรับรองคุณภาพแล้วอร่อยจริงเนี่ยผมถือว่ามันไม่แพง
เพราะมันก็มีคนที่ทำลักษณะอย่างนี้ที่แพงกว่าก็มี
บางบางผลเนี่ยห้าหกพันเขาก็ซื้อกันนะครับ อยากจะเรียนว่า
ต้นเดือนประมาณไม่เกินวันที่สิบเมษาเนี่ยก็จะเริ่มส่งได้
การขนส่งทุเรียนของสถาบันทุเรียนไทยจะจัดส่งผ่านบริษัทเอกชน
ใช้เวลาในการจัดส่งประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับระยะทาง
เบื้องต้นจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการต้นเดือนเมษายนนี้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน